กำลังดูเรื่องร้อนแรงที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลแล้วครับ

เพราะว่ามีเพจเมืองชนบุรีประเทศไทยเนี่ย
เขาลงไว้เหตุการณ์เล่าเหตุการณ์ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
การจัดงานถวายดอกไม้จันทร์ณพระเมรุมาตรจำลอง
ที่สารากลางจังหวัดชนบุรี
ปรากฏว่าประชาชนเดินทางไปตั้งแต่นี่ที่เขาเล่านะ
ตั้งแต่หกโมงเช้าบ้างเจ็ดโมงเช้าบ้าง
รอให้พิธีเริ่มเก้าโมงเช้า
แต่ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชมบุรี

พอมาถึงงานเลสทุกอย่างก็จะช้าไปกันหมดนะครับ

และหลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์ที่ทางเพจ
เขาไล่เรียงมาเยอะเลยบอกว่า

หลังจากที่มาถึงงานช้างานเลสแล้ว
ให้ประชาชนยืนรอตากแดดอยู่
ในขณะที่ข้าราชการชุดขาว
ทำไมถึงนั่งในเต็นต์ได้
ห่วงประชาชนเลยเหรอนี่เป็นคำถามนะครับ
และห้ามประชาชนเซลฟี่
แต่ทำไมข้าราชการชุดขาวเซลฟี่ได้

สอหอตอนเช้าถึงบ่ายไปไหนหมด

เหลื่อมกันที่นัดมาพร้อมกันหมื่นกว่าคนตั้งแต่เช้า
แล้วก็เรียกร้องไปถึงท่านผู้ว่าด้วย
ท่านผู้ว่ารับผิดชอบความรู้สึกของคนชนบุรีอย่างไรดี
ท่านผู้ว่าท่านต้องมีนาฬิกาใหม่ไหม
ตั้งก่อนเวลาสักหนึ่งชั่วโมงได้ไหมท่านจะได้ไม่มาเลส
คือโดยรวมตั้งแต่เรื่องของเวลาบริหารการจัดการงานทั้งหมดเลย
จนเป็นที่ไม่พอใจของนี่แหละพี่น้องประชาชน
กลุ่มชาวบ้านกว่าสามร้อยคนก็พากันมาชุมนุมขับไล่
ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีก็คือผู้ว่าพักครทรเทียนชัย

ก่อนที่จะแยกย้ายกันเดินทางกลับหลังจากพลตรียุทธชัยเทียนทอง
ผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สิบสี่เดินทางมาเจรจากับชาวบ้าน
เรื่องต้นได้นัดให้มาพูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
โดยตรงกันเลยในวันนี้ตอนเย็นห้าโมงเย็น
เพื่อให้ทางผู้ว่าชนได้ชี้แจงเรื่องราว
และทำความเข้าใจกันต่อไป
เรื่องต้นนะครับเปิดเผยออกมาว่าผู้ว่าชนบุรีเนี่ย
ชี้แจงว่าทางจังหวัดชนบุรีเตรียมการพร้อมไว้ทุกด้าน
โดยจัดให้ประชาชนวางดอกไม้จันทร์ครั้งละสี่คน
ต่อมาเมื่อประชาชนเพิ่มจำนวนมากขึ้น
ก็เพิ่มเป็นครั้งละ แปด คน
กระทั่งในช่วงบ่ายเห็นว่าประชาชนยังมีจำนวนมาก
จึงเพิ่มขึ้นอีกเป็นครั้งละยี่สิบคน
แต่ก็มีบางช่วงที่ต้องหยุดพักคอย
เพื่อทำพิธีพร้อมกับส่วนกลาง
แต่ขอยืนยันนะครับว่าเปิดให้ประชาชน
วางดอกไม้จันทร์จนครบทุกคน
และไม่ได้อนุญาตให้ข้าราชการแซงคิวได้
หรือว่านั่งในเต็นต์ตามที่เป็นข่าว

ก่อนที่เขาจะเจอกับประชาชนชาวชนบุรีวันนี้ตอนเย็น
ฟังเสียงผู้ว่าที่ทีมข่าวไปสัมภาษณ์กันก่อนครับ
เราก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
วางดอกไม้จันทร์จนครบทุกคน
ผมเรียนยืนยันนะครับว่าครบทุกคน
เราไปเสร็จพิธีเอาตอนประมาณตีหนึ่งเสร็จนะครับ

ในเรื่องของการเผาดอกไม้จันทร์ต่อนะครับ
ก็ไปเสร็จเอาประมาณใกล้ๆหกโมงเช้า

ไม่ได้ว่าข้าราชการจะต้องไปแซงคิวพี่น้องประชาชนไม่ใช่นะครับ
แต่เป็นกำหนดการว่าหลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัด
ถวายดอกไม้จันทร์แล้วก็เป็นพระสงฆ์
แล้วก็มาเป็นข้าราชการที่แต่งเครื่องแบบเต็มยศ
แล้วก็ถึงจะมาถึงพี่น้องประชาชนก็อยาก อยากจะทำความชี้แจง

ว่าการจัดงานของพวกเรานั้นเราทำสุดหัวใจนะครับ
แล้วเราทุ่มเททุกภาคส่วนนะครับร่วมไม้ร่วมมือกัน

แต่ว่าก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับ
เพราะว่าผู้ว่าก็เป็นพ่อเมืองต้องดูแลประชาชนกันต่อไป
ตอนเย็นคงต้องติดตามกันต่อนะครับ
การพบเจอระหว่างผู้ว่ากับประชาชนนี้จะเป็นอย่างไร
เพราะว่าประชาชนเขาฝากคำถามไว้ในเพจนี้หลายคำถาม
ท่านจะรับผิดชอบโดยการลาออกไหมอันนี้เป็นคำถามเลยนะครับ
แล้วก็ฝากคำถามอีกท่านทำสุดความสามารถแล้วใช่ไหม
จะรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนชนบุรีอย่างไร
นะครับแล้วก็นาฬิกาข้อมือสามารถตั้งก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมงได้ไหม
แจ้งงบประมาณหน่อย ยี่สิบ ล้าน ในการจัดงานครั้งนี้

แล้วก็ท่านสามารถจะบอกแนวทางแก้ไขปัญหา
ข้าราชการเหนือประชาชนมีอภิษฎชนมากกว่าชาวบ้าน
ได้อย่างไรอันนี้อยากให้ท่านผู้ว่าตอบ
เพราะเป็นคำถามที่อยู่ในเพจที่เขาลงไว้นะครับ
รวมไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการงานต่างด้วยนะ
เช่นอยากให้งดดูศึกษางานที่ต่างจังหวัด
แค่ศึกษางานอำเภอเล็กก็พอแล้วได้ไหม
ท่านผู้ว่าก็ตอบบางส่วนไปแล้วแต่ว่าจะตอบแบบชัดเจน
เคลียร์ชัดเจนวันนี้อีกทีหนึ่งช่วงเย็นนะคะ
มีคุณผู้ชมน่าจะเป็นคุณผู้ชมจากจังหวัดชนบุรี ครับ

สำหรับคนที่เดินทางไปวางดอกไม้จันทร์ในวันนั้นที่จังหวัดชลบุรี